คุณผู้ชมคะบ่ายแบบนี้ชวนคุณผู้ชมมาขยับขยายกันหน่อย
แบบว่าออกกำลังกายให้มันสุขใจในช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
ไปติดตามกันดีกว่าค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ

เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
ยุคเนี้ยมันยุคสังคม healthy
กินดีอยู่ดีออกกำลังก็ดีดี
แต่ก็นะ ดันคนนึงอะ ขอบาย
มันเหนื่อย เหนื่อยตั้งแต่ยืนวอร์มแล้ว
แต่ครูเบเบ้นางบอกว่า

เต้นเลยสนุกแถมยังกู้ร่างพังอีกด้วย
เข้าทางเรื่องเต้นขอให้บอก
มาเข้ามาเลยนี่สู้ตาย
โอเค อย่าให้เบ้สนุกอยู่คนเดียวนะคะทุกคน
เอาเลยเธอสนุกมากเธอเต้นไปคนเดียวเลยนะ
เบ้เต้นสนุกแต่ฉันทุกขนาดค่ะซิส
โอ้โห เต้นไปเลยจ้ะแม่จ๋าเต้นเผื่อนี้ด้วย
แค่ดูเฉยก็เบิร์นได้หลายแคลอยู่

ว่าวงการเบเบ้เข้าแล้วออกเลย
บาย
เออไม่ไหวจริง เบเบ้ย่อต่ำมากเลย เออ บอกแล้วว่าวงการเบเบ้เข้าแล้วออกเลยออกไปไหนไม่รู้ไม่รู้